ร้องได้ให้ล้าน

เธอบอกให้รักแล้วหักใจลา
เธอรู้ไหมว่าพี่ช้ำแค่ไหน
เพลงที่หนึ่ง มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณเพิ่มภูมิร้อง

เดี๋ยวนะตอนเนี้ย ตอนตอนเนี้ย

มันมากอะ เคยเห็นลูกสาวเต้นอย่างนี้ไหม เพิ่งเคยเห็นวัน

เขาเต้นกันอย่างนี้แล้ว ตอนนี้ร้องได้แล้วหนึ่งเพลงรับแล้ว
เพลงเมื่อสักครู่นี้นะครับคนหัวใจโสม
จากศิลปินนะครับคุณยอดรักสลักใจนะครับ
แอลของเราก็เป็นศิลปินในดวงใจ
ของหลายท่านทีเดียวนะครับที่มาแข่งในรายการของเรา

คุณเพิ่มภูมิครับตอนนี้ผ่านไปแล้วหนึ่งเพลงนะครับ
เป้าหมายของคุณคือเพลงที่สิบมาถึงเพลงที่สองกันล่ะ
เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาทนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สองมาเลยครับ

รู้จักแน่นอน พอพอรู้

นานกว่าเพลงเมื่อกี้อีกครับ
เพลงเมื่อกี้คือเมื่อปีกลายที่แล้ว

ปีมะโว้เลยสิอย่างนี้ ไม่ได้ร้อง
เอาอย่างนี้ตอนนี้เรียนสถานการณ์ของคุณเพิ่มภูมินะครับ
ตอนนี้มีอยู่แล้วแน่หนึ่งหมื่นบาท
ถ้าคุณเพิ่มภูมิตัดช่องน้อย ไม่ไหวแล้ว
เลิกกลับบ้านรับหนึ่งหมื่นบาทกลับบ้านพร้อมลูกเมีย
แต่ถ้าตัดสินใจที่จะสู้ต่อเพื่อรับสองหมื่น
ถ้าเกิดร้องผิด ก็จะเหลือครึ่งหนึ่ง
ได้ก็รับสองหมื่นนะครับตัดสินใจอันนี้ก่อน
คิดให้ดีตัวช่วยยังเหลือนะครับสามแผ่นป้ายเลือกได้แน่จาก
หกแผ่นป้ายคุณเพิ่มภูมิครับฟังอินโทรไปแล้ว
เพลงที่สอง จะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้ครับ สู้ครับ
ไม่ว่าเขาจะเคยร้องเพลงนี้มาปีที่แล้วหรือนานกว่าปีที่แล้วเขาก็
ไม่ใช้ ทำไมอะคะน้องอยากรู้ แต่งเพลงมาดีอีกสิ ครับ เขาร้องไว้เพราะมากผมก็เลยพอจะจำได้ ตัดสินใจ
ไม่ใช้แล้วเพราะฉะนั้นต้องร้องเพลงนี้ให้ถูกต้องทุกคำจนกว่าดนตรีจะหยุดไปเองนะครับเพื่ออนาคตของครอบครัวนะครับคุณเพิ่มพูน เพลงที่สองมูล ครับ
ค่าสองหมื่นบาท สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สองเพลงมาครับ สู้ค่ะทำ

ห้องนอนของคนจนจน จะมีใครสน คนจนอย่างเรา
มุ้งดำดำนำซ้ำก็เสือเก่าเก่า
สาวคนใดที่ไหนจะสนใจเรา
จึงต้องนอนหนาวห้องเราไม่เอาไหน
ห้องนอนของคนรวยรวยคงมีคนสวยนอนซบแก้มใส
ห้องคนจนต้องทนซบหมอนมองไม่
ปีทั้งปีไม่มีสาวมายิ้มให้
ใครจะเห็นใจ บ้างไหมหน้ามน
ช่วยมาเป็นแม่สีเรือน
ช่วยมาเยี่ยมเยือนห้องนอนคนจน
ขอความเมตตาสักคน
ให้พี่ได้พ้นความว้าเวตาวัน
ห้องนอนของคนจนจน
ได้หลบแดดฝนทนทุกข์อยู่นาน
หรือเขาชังที่เอาไม้ล

คิดคิดไปพี่อยากรื้อไม้เผาถ่าน
เขาไม่ต้องการห้องนอนคนจน

คิดว่ามีผิดอะไรตรงไหนไหมครับ
มันมีอยู่ที่หนึ่งผมไม่แน่ใจ

ขออย่าให้มันเป็นความผิดตรงนั้นเลย
เพราะว่าจะเสียดายเพราะว่ายังไม่ได้ใช้ตัวช่วย

ถ้าเกิดว่าร้องได้เดี๋ยวเราจะได้ดู
น้องเขาเต้นอีกทีหนึ่ง

รออยู่คราวนี้จะได้ดูจริงจังน้องดาวนะฮะ
เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณเพิ่มภูมิร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพล
ที่สอง มูลค่าสองหมื่นบาท

คุณเพิ่มภูมิ ร้อง
ได้ครับ